หลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดอุดรธานี
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ทำงานที่ฟาร์มเห็ดแห่งนี้
เขาก็ใช้ปืนยิงน้องสาวเจ้าของฟาร์มเห็ดแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเอามือปัดปืน
ก็เลยถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ผู้ชายที่ก่อเหตุยิงเนี่ยเขายิงตัวตาย เรื่องนี้คาดว่าเป็นเรื่องชู้สาวนะคะ ครับ
เจ้าของฟาร์มเห็ดเป็นคนให้ข้อมูลเองว่าคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสในน้องสาวของเธอ
แล้วก็น้องสาวของเธอเหมือนกับแอบคบกับผู้ชายคนนี้อยู่
แต่ผู้ชายคนนี้มีภรรยาอยู่แล้วอยู่คนละจังหวัดกัน
แล้วผู้ชายคนนี้พยายามจะขอหย่ากับภรรยาแต่ภรรยาไม่ยอมหย่า
แล้วตอนนี้ภรรยาก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้
คาดว่าอาจจะถูกฆาตกรรมอาจจะถูกสามีเนี่ยฆ่า
แล้วก็อำพรางแล้วก็มาเคลียร์ปัญหากับผู้หญิงคนใหม่ที่แอบคบอยู่ในฟาร์มเห็ด
เคลียร์กันไม่ลงตัวก็ฆ่าเขาเลยพยายามฆ่าเขาแต่เขาไม่ตาย

เรามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้คือนายสุพรรณขันทวงอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนงานในฟาร์มเห็ด
ใช้ปืนยิงนางสุภารักษ์เชื้อกลางใหญ่อายุสี่สิบสองปี
เป็นสาวคนสนิทแล้วก็เป็นน้องสาวเจ้าของฟาร์มเห็ด
นางสุภารักษ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ว่านายสุพรรณเนี่ยพอก่อเหตุยิงเขาแล้วยิงตัวตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นบ้านพักในฟาร์มเห็ดธนสิริฟาร์ม
ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ค่ะ
นางยุวดีขันทวงอายุห้าสิบแปดปี
ภรรยาของนายสุพรรณผู้ก่อเหตุแล้วก็ที่ยิงตัวตายเนี่ยนะคะ
หายตัวไปด้วยญาติก็เลยคิดว่าฝีมือนายสุพรรณสามีแน่
อาจจะฆ่าแล้วก็อำพลางคดีแล้วก็ฆ่าตัวตาย
เราทำเป็นภาพกราฟิกเหตุการณ์นี้นะคะ
เริ่มจากนายสุพรรณเนี่ยชวนนางสุภารักษ์
หญิงสาวคนสนิทไปเคลียร์ปัญหาหัวใจกันชั้นสองของบ้าน
พอเข้าไปในห้องนอนนายสุพรรณก็ล็อกประตู
เริ่มคุยเคลียร์กัน
จากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเพราะตกลงกันไม่ได้
นายสุพรรณชักปืนจ่อยิงนางสุภารักษ์

แต่นางสุภารักษ์ปัดปืนปืนพลาดเป้าก็เลยโดนไปที่แก้มซ้ายบาดเจ็บสาหัส
หลังก่อเหตุนายสุพรรณคิดว่านางสุภารักษ์เสียชีวิตค่ะ
ก็เลยใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละยิงที่ศีรษะตัวเองจนเสียชีวิต
นางสุภารักษ์บาดเจ็บสาหัสยังมีสตินะคะ
โทรศัพท์ไปบอกพี่สาวซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดแห่งนี้
พอพี่สาวมาหาถีบประตูเลยพังประตูเข้าไป
แล้วก็รีบพานางสุภารักษ์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ตอนเช้าเนี่ยทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปที่ตั้งศพสวดอภิษฐรรมศพของนายสุพรรณด้วยนะคะ
ญาติพี่น้องก็ช่วยกันจัดงาน
ซึ่งก็ตั้งอยู่ห่างจากฟาร์มเห็ดไปประมาณร้อยเมตรค่ะ
ตำรวจก็ออกมาสืบสวนติดตามค้นหาภรรยาของนายสุพรรณ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตที่ไร่อ้อยและทุ่งนาหลังบ้าน ครับ
ในแผนขันทวงอายุแปดสิบเอ็ดปีและนางสิงขันทวงอายุเจ็ดสิบห้าปี
พ่อแม่ของนายสุพรรณเล่าทั้งน้ำตาเลย
หลังเกิดเหตุลูกไปขนไม้ให้ฟาร์มเห็ดที่บึงกาล
แต่พี่น้องโทรศัพท์ให้กลับมาเคลียร์กัน
เพราะตามหานางยุวดีลูกสะพ้ายไม่เจอ
ก็คิดว่าลูกชายฆ่าภรรยาตัวเองแน่
เพราะหลังจากกลับมา ตัวนายสุพรรณเนี่ยไปกราบขอขมาพ่อแม่ที่บ้านด้วยนะ
แล้วก็พูดว่าผิดไปแล้วขอให้อภัยทำพลาดไปแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นคนสร้างเองจะแก้ปัญหาเอง

ก็เลยอ๋อถึงบางอ้อว่าอาจจะไปฆ่าภรรยาตัวเองก่อนหน้านี้
พ่อแม่บอกว่าเป็นห่วงลูกสะพ้ายค่ะ
นางยุวดีที่หายไปเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ที่ผ่านมาลูกชายพยายามจะหย่ากับนางยุวดีตลอด
แต่พ่อแม่ก็ห้ามไว้ คือถ้าลูกชายอยากไปอยู่กับนางสุภารักษ์
ก็ไปจะให้ลูกสะพ้ายอยู่กับพ่อแม่ที่นี่
จากนั้นเนี่ยตัวนายสุพรรณก็ไปหานางสุภารักษ์
แล้วก็ไปยิงนางสุภารักษ์จนบาดเจ็บแล้วตัวเองก็ยิงตัวตาย
อะค่ะ อืม อีอีก็คืออีมันยิงนี่แหละเอออีนี่มาบังคับไอ้อีนี่ บักนี่นางทะเบียนบักอีนี่ เออมาให้ยาเอออีนี่บ่ยอมยาพ่อกับแม่พี่น้องขอหักอีนี่ อยู่กันน้องนี่ มึง หมายถึงว่ามาให้ยา ครับครับเข้าใจแล้ว อืมครับผม
บอกนะ อืมอีนี่อยู่เหือนนี่อย่ามากวนมัน เออไผ ครับผม

กันเป็น มีเท่านี้จบ
ส่วนพี่เขยของนายสุพรรณนะคะชื่อว่านายลือชัยมัธวาสอายุห้าสิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าเมื่อหกเดือนก่อน
แยกทางกับสามีก็มาอยู่ที่ฟาร์มเห็ดกับพี่สาว
แล้วก็แอบมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับตัวนายสุพรรณ
ซึ่งนายสุพรรณมาบอกกับญาติพี่น้องว่า
ลักลอบได้เสียกับนางสุภารักษ์จนท้องค่ะ
ก็เลยอยากจะหย่ากับภรรยาของตัวเองที่ชื่อว่านางยุวดี
แต่ญาติก็ช่วยกันพูดห้ามปราม
ไม่ให้ทั้งสองแยกทางกันแล้วก็ให้นางยุวดีอยู่ที่บ้าน
แต่ญาติที่อยู่บ้านใกล้เคียงเห็นตัวนายสุพรรณเนี่ย
ทะเลาะมีปากเสียงแล้วก็ทำร้ายนางยุวดีภรรยา
เพราะว่าต้องการจะยาอยากไปอยู่กับนางสุภารักษ์
ส่วนทางเจ้าของฟาร์มเห็ดเองก็ห้ามน้องสาวตัวเองนะคะ
ห้ามนางสุภารักษ์ไม่ให้ไปคบหากับนายสุพรรณ
เพราะนายสุพรรณมีภรรยาแล้ว
ไปแล้วเมียไงกับเมียน้อยบีบแกคือเมียนั่นก็ต้องการที่เอาที่นะ

ทางญาติไปดูหมอด้วยนะคะ
ก็ยืนยันว่านางยุวดีเนี่ย

ศพถูกฝังไว้ใกล้กับหนองน้ำ
ญาติกับตำรวจตอนนี้กำลังออกตามหา

ว่าเนี่ยอาจจะถูกฆ่าแล้วก็ศพฝังอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่เจอ

พันธุ์ตำรวจเอกชะกาดเทียมวง
ผู้กำกับการสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
นายสุพรรณกับภรรยาไม่ได้มีบุตรด้วยกัน

แต่ว่าหลังจากนายสุพรรณไปคบหากับนางสุภา

ก็เลยทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำ

นายสุพรรณขอหย่ากับนางยุวดี

นายสุพรรณก็เลยสั่งให้นางยุวดีไปอยู่ที่อื่น

ก็เลยเกิดเหตุนี้นายสุพรรณไปบอกกับญาติว่า

ก็ไม่รู้ว่าจะมอบตัวเพราะสาเหตุอะไร
แต่กลับมาหานางสุภาลักษณ์ก่อน

ก็คิดว่านางสุภาลักษณ์น่าจะตายตัวเอง

ตอนนี้กำลังเร่งค้นหาศพอยู่อะค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เสียชีวิตนายสุพรรณ

โดยยังไม่ได้ยิงนางสุภารักษ์เลย

ค่ะ อืม ความจริงก็ตกลงกันดีๆได้